หอบลูกหนีเพราะโดนผัวทำร้าย
ตัวผัวเองก็ไม่รู้จะทำยังไงไปขอเงินแม่
จะเอามาซื้อเหล้าเอามากินย้อมใจ
แม่ก็ไม่ให้อีกทีนี้ครับเขาตัดสินใจเผาบ้านตัวเอง
พอเจ้าหน้าที่ไปช่วยดับนะเขาบอกกับเจ้าหน้าที่บอก
มาช่วยทำไมนี่บ้านข้าข้าจะเผาทำไมล่ะ
คุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์กันนะครับ
นี่แหละฮะผู้ชายคนนี้

โวยวายอารวาสเลยนะครับ
ควันที่พวยพุ่งอยู่ภายในบ้านไหม

นั่นคือเขาจุดไฟเผาในบ้านไปแล้วนะ
และทีนี้เขาก็ไปทุบกระจกบ้านเสียหาย

เจ้าหน้าที่จะช่วยไปดับเพลิงดับไฟ
หรือว่าชาวบ้านจะมามุงดู

นี่บ้านข้าข้าจะเผามีอะไรไหม

ผู้ก่อเหตุคือนายปียะแพงวงอายุ ยี่สิบหก ปีนะครับ
เดินถือไม้ตะโกนโวยวายวนเวียนไปมาอยู่รอบบ้าน
ด่าทอชาวบ้านแล้วก็ด่าผู้ที่จะมาช่วยเหลือนะครับ
จากการสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์ชาวบ้านแถวนั้นแหละครับ

นายปียะซึ่งจริงแล้วอาศัยอยู่กับภรรยาคือนางขวัญใจ

ช่วงเช้าวันพุธนายปียะทะเลาะกับภรรยา

ภรรยาทนไม่ไหวต้องหอบลูกหนีออกไปจากบ้าน
จากนั้นนายปียะได้โทรศัพท์ไปขอเงินแม่
ที่ทำงานอยู่ที่จังหวัดชุมพรนะครับ
ขอเพื่อมากินเหล้าเอามาซื้อเหล้า

ถ้าไม่ให้จะเผาบ้านทิ้ง

กระจกแตกพังเสียหายบ้านพังเสียหาย
ข้าวของข้างในก็คงพังเสียหายด้วยนะครับ

แต่ถูกนายปียะตะโกนด่าบอกว่าบ้านของเขา

หลังก่อเหตุนะครับก็อาศัยช่วงชุลมุน

ตำรวจลงตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ก็พบบ้านพังเสียหายทั้งหมดเลยคุณ
พร้อมกับรถจักรยานยนต์อีกหนึ่งคัน

ตำรวจจะเร่งติดตามตัวหนุ่มคลั่งรายนี้

แต่ก็ทำลายทรัพย์สินเสียหายนะครับ